หัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมชาติไทยเปิดเผยหลังจากที่สหรัฐอยู่เย

ซึ่งเป็นการได้มาจากใบเหลืองที่สองนะครับ ในช่วงหมดเวลาเกมการแข่งขันกับซาอุดิอาระเบียเมื่อคืนนี้
ซึ่งตัวเขานั้นก็จะหมดสิทธิ์ลงสนามเจอกับทีมชาติญี่ปุ่น
โดยทางทีมงานครับจะส่งชื่อของสหรัฐในเกมที่จะเจอกับทีมชาติญี่ปุ่น
เพื่อล้างโทษแบนโดยที่จะไม่เรียกนักเตะคนใดมาเสริมทีมครับ
ไปดูเรื่องนี้กันหน่อยนะครับในนัดสุดท้ายเนี่ย
หากทีมไทยแพ้ทีมชาติญี่ปุ่นอีกหนึ่งนัด
อาจจะต้องเสียเบอร์หนึ่งของอาเซียนให้กับฟิลิปปินส์อีกครั้งนะครับ
เนื่องจากคะแนนสะสมในรอบปีจะลดลง
แต่ถ้าหากชนะเนี่ยก็จะทำให้อันดับของทีมไทยนั้น
ขยับขึ้นไปอยู่ที่ประมาณอันดับหนึ่งร้อยสิบของโลกนะครับ
ก็ต้องลุ้นกันต่อในเกมที่ไทยจะเจอกับญี่ปุ่นนะครับ

โดยทีมชาติไทยนะครับจะออกเดินทางจากซาวดีอาราเบียในคืนนี้
ในเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาห้าสิบนาทีตามเวลาของไทยครับ

สถานทูตไทยในกรุงริยาทได้เลี้ยงขอบคุณนักเตะทีมงานชุดนี้
โดยนายนาดัยเมนะโพธิอุปทูตประจำกรุงริยาทครับ
ได้ให้กำลังใจนักเตะว่าทำหน้าที่ได้ดีแล้ว
และขอให้รักษามาตรฐานเช่นนี้ต่อไปครับ